ได้ดูเหตุระทึกกันก่อนเกิดขึ้นกลางร้านหมูกระทะเลยนะผู้ชายคนหนึ่งฮะ
ถอดเสื้อฮะถือมีดอิโต้สองมือสองไม้เลยกวัดแกว่งอยู่ในร้านตะโกนด่าทอลูกค้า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

ตกนะลูกค้าก็ต้องหลบหนีออกมากินไม่ได้แล้วคุณ นะฮะหมูกระทะนี่ไม่อร่อยแล้ว ค่ะ
และข้าวของที่อยู่ในร้านอีกนะครับส่วนผู้ชายคนนี้
ก็ถือมีดอิโต้เนี่ยเอะ เอะตโรอยู่ในร้านเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับในร้านหมูกระทะนะฮะภายในร้านยักษ์คู่หมู
ระทะพระรามแปดจริงลูกค้ากำลังกินอย่างอร่อยฮะ
จู่ก็มีชายคลั่งคนนี้ไม่สวมเสื้อถือมีดมาสองเล่มเข้า
มาอารวาสไล่ฟันทำลายข้าวของในร้านนะครับแล้วก็พยายามจะไล่
ฟันพนักงานในร้านจนเจ้าของร้านเนี่ยยังที่
เห็นต้องเอาไอ้ท่อนเหล็กหรือว่าเป็นไม้
สบอลเนี่ยเข้าไปไล่ฮะ แล้ววิ่งออกมา
นอกร้านพี่บุ๊คดูสิ นี่นี่ ใช่ฮะ คือ
เขาออกมาอารวาสหมดเลยวิ่งไล่ฟันลูกค้าด้วยคุณ ลูกค้าพา
กันวิ่งหนีตายออกมาอยู่หน้าร้านฮะชาย

ออกมาไล่ฟันลูกค้าหน้าร้านตะโกนอยู่นะฮะ
บอกว่าอะไรรู้ไหมคุณไม่ต้องแดกแล้วไปไป
พูดแบบนี้เลยนะครับทำให้ลูกค้าทั้งผู้หญิง
และผู้ชายวิ่งหนีกันกระเจิงฮะลูกค้าหนึ่งรายเนี่ย

คุณผู้ชมชายคลั่งคนนี้วิ่ง
ตามไปที่สะพานลอยจาก

ไปโอ้โหเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นหลาย

มาชายข้างคนนี้เดินเข้า
มาตะโกนถามมึงมองหน้ากูเหรอมึงมองหน้ากูเหรอสักพักเกิดการ

แต่ครับผู้ชายถอดเสื้อคนนี้นะฮะอลวาดอยู่หน้าร้าน
แล้วคุณดูสิลูกค้าที่นั่งกินเสียวสลังวาบเลย

สักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ถือรองเท้ามานะฮะ
แล้วก็มาฟาดอยู่ตรงหลังคาร้าน
แล้วก็มาหาเรื่องกันแบบนี้นะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะสุดท้ายผู้ชายคนนี้อลวาดต่อฮะ
เพราะเอาเก้าอี้ฟาดเข้าไปในร้าน
ลูกค้าหน้าร้านก็กระเจิงเหมือนกัน

เดี๋ยวดูนะ นี่กำลังจะทุ่มไปแล้วนะ นี่นี่นี่
คุณผู้ชมฮะเขาเอะอะอลวาดอยู่หน้าร้านแบบนี้นะครับ
เริ่มทำลายข้าวของโต๊ะเก้าอี้ลูกค้าอยู่ไม่ได้แล้ว

ดีกระทงกระทะเนี่ยไม่พลิกคว่ำน้ำเดือดลวกลูกค้านะฮะ

เพิ่งจะเคยเจอเหตุระทึกขวัญแบบนี้แหละฮะ
โชคดีที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บนะครับ
หากลูกค้าท่านใดที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์นี้
ขอให้ติดต่อทางร้านได้ตลอดนะฮะ
ส่วนค่าอาหารคุณ คุณว่าทางร้านคิดไหม
ไม่คิดแล้ว เออไม่คิดแล้วนะฮะไม่คิดเงินกับลูกค้าแล้วนะครับ กล้าคิดเงินลูกค้าแล้วเนอะ
แล้วก็ขอบคุณทางตำรวจสนบางยี่ขันที่ออกมาช่วยระงับเหตุ
ตอนนี้ได้แจ้งความดำเนินคดีพร้อมส่งหลักฐานทั้งหมด

ทีนี้อยากรู้ไหมฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ต้นสายปลายเหตุมาจากอะไร
วันนี้ทีมข่าวไปที่ร้านหมูกระทะครับ
ไปพูดคุยกับนางสาวจุธาลักษณ์นิยมชื่นเจ้าของร้าน

ตำรวจสนบางยี่ขันตามไปจับชายคลั่งได้แล้วที่บ้านพัก
สอบถามได้ความว่าเสพยามากนะครับมีอาการทางจิต
ส่วนความเสียหายมีรถจักรยานยนต์ของลูกค้า
ถูกมีดอิโต้ฟันไปสองคัน
ข้าวของในร้านไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ

ตำรวจแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดโดยเฉพาะยาไอซ์
คมคู่ทำให้หวาดกลัวแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
รวมถึงข้อหาพกพาอาวุธมีดด้วยนะครับ
เขาก็กลับไปที่บ้านเขาไปหยิบมีดมาสองเล่มเขาก็ วิ่งเข้ามาในร้านเลยค่ะ แล้วก็ จี้เข้า
มาที่หน้าลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าผู้หญิงสองคนจี้มา ไม่เอาเหรอ
มึงเอาเหรอแล้วเขาก็แล้วเด็กที่ร้านกลัวลูกค้าจะได้รับอัน
ตรายเขาก็เลยหยิบไม้เบสบอลนะคะมา

เขามากกว่าเพื่อที่แบบลูกค้าจะได้หลบหนีไป มันก็เลยไปแล้วลูกค้าก็เลยวิ่งหนีไปคราวนี้พอเหมือนแบบว่ามันเห็นว่าลูกค้าทยอยออกไปทางสะพานลอยมันก็เลยวิ่งตามออกไปอะค่ะที่สะพานลอยวิ่งถือมีดไล่ลูกค้าขึ้นไปบนสะพานลอย
ส่วนสาเหตุนะฮะเจ้าของร้านเขาก็คาดว่าผู้ชายคนนี้

เพราะผู้ชายคนนี้เขาเสพยามาเยอะ

นี่คนนี้ที่ถือไม้เบสบอลสู้กับมีดอิโต้คู่
แล้วตัวเล็กนิดเดียวมีไม้เบสบอลแต่ฝั่งนั้นมีดคู่อะ
แต่เขาก็พยายามปกป้องลูกค้านะคุณนะ
ปกป้องลูกค้าเพราะเขาถูกหาเรื่องมาหลายรอบ

หยิบไม้เบสบอลแล้วนะเดี๋ยวได้ยินจะได้ยินเสียงนะ
ตอนอีโต้ฟันกับไม้เบสบอลนี่นะ

แต่ถอยดีกว่าค่ะ นี่หลบไปหลังร้าน ครับ
ถอยเถอะฮะเพราะผู้ชายคนนี้อลวาดหนักเหลือเกินนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าตอนนี้รู้สึกสบายใจแล้ว

แต่ก็ยังเป็นห่วงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
แล้วก็เป็นห่วงว่าลูกค้าจะไม่กล้ามาใช้บริการหรือเปล่า
ค่ะคำถามคือจับตัวผู้ชายคนนี้ไปแล้วยังไงต่อคะครับ
บำบัดไปรับโทษ
แล้วอีกไม่เท่าไหร่เดี๋ยวปล่อยออกมา
แล้วถ้ามาก่อเหตุอีกมันจะเกิดอะไรขึ้น